มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่าคนนี้ก็ สวยเหมือนกัน พี่ปิงปองสแกวันหลายคนอุ้ยคิดถึงถามไถ่กันมาเยอะเลยพี่ปิงปองอยู่ไหนไม่เอามาออกบ้าง ล่าสุดในวัยสี่สิบแปดปีบอกเลยสวยยังเสียมากเอ อ ฉันบอกเลยยังเสียมากอะบันเทิงไทยรัฐเนี่ย ไปเจอพี่ปิงปองนะคะที่งานคอนเสิร์ตกัน อืมค่ะ อา โอ้ชอบ ท่าแบบว่าconfirm โอ้โฮ ใช้คำว่าเสียจริง
กุศลที่เขาใหญ่พี่ปิงปองเนี่ยเขามาช่วยงานพี่ปูแบล็คเฮดโดยว่าง
จากงานแสดงนี่แหละก็ยังมีไปออกบูธนะเป็นแม่ค้าค่ะก็หาเงินนะคะตามที่ต่างๆบ้างตามความเหมาะสม
ส่วนเรื่องหัวใจของพี่ปิงปองยอมรับเลยนะว่า
เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แบบพี่แกโดนหลอกมาเยอะแกบอก
แกบอกแบบนี้เออตอนนี้ก็มีคนคุยเรื่อยนะคะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แฟนค่ะขอเน้นที่เรื่องงาน
แล้วก็เรื่องสุขภาพดีกว่าตอนนี้พี่ปิงปองเองนะ
ก็เตรียมตัวไว้เลยสั่งเสียกับเพื่อนบ้างแล้ว
หลายคนตกใจเหมือนกัน จริงเราสัมภาษณ์ไปยังตกใจเลยอะ
อันนี้เขาบอกว่าไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองนะ
แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจในสัจธรรม

เพื่อนเหรอจะเอาคนไหนบ้างล่ะก็ยังอยู่ดีกินดีกันนะที่แบบแต่ตอนนี้ก็น่าใจหายตอนที่ว่ารอบข้างค่อยๆแบบ มีแบบเรื่องสุขภาพเรื่องเสียชีวิต ใช่เสียชีวิตคือแบบตกใจมากจากเหตุการณ์หลายๆคนทำให้รู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวเหมือนกันพี่บอกพี่บอกเพื่อนๆเลยว่าพี่ชอบสีอะไร ชอบกินอะไร เอารูปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมไว้เลยเราคือความตายมันมาได้ทุกเมื่อ
จริงแต่ถามว่าพี่ไม่ได้แบบอยากตายนะ

ก็มีออกบูธนั่นแหละก็ขายนู่นขายนี่ไปเรื่อย
ตามภาษาแบบแม่ค้าแต่ไม่ได้ยินขาแข็งนะ
ก็สู้งานค่ะก็สู้งานเพราะว่าเราก็ไม่ควรจะแบบ

ไม่เป็นตัวเป็นตนไม่เป็นตัวเป็นตน
วัยเราแล้วเราก็ไปเรื่อยอย่างนี้เพราะวัยนี้น่าจะแต่งงานไม่รอดแล้วแหละ
เออเลิศชีวิตคู่ก็มีเหมือนกันแต่ไม่เป็นตัวเป็นตน
แล้วพี่แจ๊คล่ะคะชอบสีอะไร ชอบดอกไม้อะไร
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะเป็นการเตรียมตัว
เพราะว่าพี่ปิงปองแกบอกแกเป็นงานศพเพื่อนดาราเยอะมากจริงช่วงนี้นะคะ
ก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเป็นการเตรียมความพร้อมของแต่ละคนนะ